ไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์เนี้ยเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตีหนึ่งตีสอง
ได้แล้วนะคะที่ปฐุมธานีจะเห็นภาพเลยว่ากลุ่มวัยรุ่น

ซึ่งกลุ่มที่โดนทำร้ายบอกว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
แล้วมาทำร้ายแบบนี้เนี่ยมาทำได้ยังไงมาทำทำไม

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะมากันดึกดื่นนะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะกลางถนนเลยอะ อาวุธครบเลย
ไหนจะไม้ไหนจะมีดไหนจะระเบิดปิงปอง บนถนนปทุมธานีรังสิตค่ะ
ที่อำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะตำรวจสพเมืองปฐุมธานี
ก็นำกำลังไปตรวจสอบกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ย
อายุสิบหกถึงยี่สิบไม่เกินนี้ หกเจ็ด คน
เขายืนอยู่ในซอยวัดบางโพ กลุ่มวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าไม่รู้จักกันเลยนะคุณผู้ชมไม่รู้จักกับวัยรุ่นที่เนี่ย
มากันเป็นแก๊งรถจักรยานยนต์สิบคันยี่สิบกว่าคนเนี่ย
พอมาถึงปลาระเบิดปิงปองตั้งหลายลูกอะค่ะ หนีกันเข้าไป
กลุ่มที่โดนทำร้ายเนี่ยหนีกันเข้าไปในซอยถูกตามไล่เข้าไปอีก
เนี่ยตามไล่เข้าไปด้วยทั้งมีดทั้งไม้ไปรุมทำร้าย
เพื่อนในกลุ่มโดนแทงโดนฟันเขาที่หลังบาดเจ็บไปคนนึง
รถจักรยานยนต์เสียหายไปคันหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปมุ่งหน้าไปทางแยกสันติศุกร์
กลุ่มคนเจ็บบอกว่าไม่รู้จริงว่าเกิดจากอะไร
ไม่ได้รู้จักกับกลุ่มที่มาทำร้ายมาก่อนเลยด้วย ก็แค่ขี่รถสวนกัน ครับ
กับกลุ่มที่ก่อเหตุสวนกันปุ๊บมันกลับรถมาทำร้ายเลยอะค่ะ
เราถูกฟันที่ไหน ข้างหลังครับ โดนทั้งฟันทั้งแทงเลยครับ อืม
มีเรื่องใครพวกไหนวะมิกพวกไหนพวกไหนที่มีเรื่องกับเรา
พวกไหนก่อนที่จะมีเรื่องอะไปไหนกันมา อ้าว ไม่ได้ไปไหนครับ
แล้วเขามาได้ไง ขี่รถสวนเจอกันครับ
รู้จักกันไหม ไม่เคยเห็นหน้ากันเลยเหรอ เขาบอกว่าประเด็นก็แค่ขี่รถจักรยานยนต์สวนกัน
ไม่ได้รู้จักกันไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนอีกกลุ่มหนึ่งกลับรถมาแล้วตามมาทำร้ายเขาเลย
ผู้กำกับสพเมืองปฐุมธานีก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะก็สั่งให้ตำรวจไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
เพื่อหาตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีเพราะนี่คือก่อเหตุกันตีหนึ่งตีสอง
ช่วงโควิดสิบเก้าด้วยนี่ค่ะแล้วอาวุธเนี่ยครบมือเลยระเบิดปิงปองทั้งไม้ทั้งมีด
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าวัยรุ่นแถวนี้เนี่ยนะโอ้โห
ทำไมก่อเหตุเหิมเกลิมกันเกรงกลัวกฎหมาย เสียงที่ได้ยินทุกคนเนี่ย
คิดว่าเป็นยางรถระเบิด แต่มันได้ยินแบบปั้งปั้งปั้งปั้งหลายลูกติดกันนะคะ
ก็ออกมาดูเขาก็กลัวกันว่าเอ๊ะเสียงอะไรนึกว่าเสียงปืนเสียงอะไร
กลัวจะโดนลูกหลง แล้วเขาก็บอกว่าวัยรุ่นทำแบบนี้เนี่ย
กลัวกฎหมายกันเลยหรืออย่างไรอยากจะให้ตำรวจจับตัวมาดำเนินคดีทั้งหมดเลยนะคะ
ก็วิ่งไล่กันทำร้ายกันก็มีทำร้ายร่างกายกัน แล้วก็ใช้ ระเบิดที่มีเสียงเสียงดัง
ชาวบ้านก็กำลังหลับนอน ก็ตกใจตื่นเพราะเสียงเสียงมันดังมาก
ตอนนั้น นอนตุ้มตามตุ้มตามเลยครับ ทีแรกคิดว่าเสียงอะไร
เสียงว่าแต่ยางรถสิบล้อระเบิดนะครับ อืมครับแล้วพอมาดูแล้วเห็นเป็นไงฮะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
มีชิ้นส่วนระเบิดปิงปองที่มีผ้าเทปใส่ไฟสีดำพันไว้ค่ะ
แล้วก็มีมีดเป็นคล้ายคล้ายกับเขียวอะนะคะมีไม้ไผ่ด้วย
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน ก็ตำรวจก็เลยบอกว่ากลุ่มคนเจ็บก็ต้องไปแจ้งความ
แล้วตำรวจก็จะเร่งตามตัวกลุ่มที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ ครับ